ลงใต้ต่อนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ ครับ
ไปที่จังหวัดตรังกันบ้างครับคุณดาวคุณบุ๊คครับ

จังหวัดตรังเขาบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
เขาลงพื้นที่นะ ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยครับ เขาบอกว่าเจอซากเรือโบราณ เป็นโครงเรือเลยครับ แล้วก็เจอปืนใหญ่ด้วย แล้วก็เครื่องของเครื่องใช้นะครับเข้า ครับ ค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้นะครับ เยอะมาก ๆเป็นที่ดินของชาวบ้าน เป็นที่ดินของชาวบ้านเสร็จปั๊บนะครับเขาบอกว่าคาดว่านะครับ อายุประมาณ สองร้อย ปีขึ้นไป ใช่เห็นปืนใหญ่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ นี่แหละครับโบราณวัตถุต่างๆ ทั้ง อ๋อดีโอ้เมื่อกี้เห็นปืนใหญ่นะคุณ ครับ
ปืนใหญ่ข้าวของเครื่องใช้และโครงสร้างเรือ ถูกขุดพบในลำคลองสายเก่า ในพื้นที่หมู่บ้าน หัว
เกาะเปลวตำบลบ้านนาอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับเมื่อวานนี้แหละครับมีชาวบ้านแห่ไปดูวัตถุโบราณเหล่านี้เป็นจำนวนมาก

พลตีสมใจนะครับเจ้าของบ้านนะครับ
บอกว่าโอ้โหดีมากนะครับคุณบุ๊คดูสิครับ
ใช่ค่ะคือเป็นการเตือนให้ชาวบ้านเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายไปไหนอย่าเพิ่งเก็บเป็นของส่วนบุคคลส่วนตัว

แล้วคุณดูสิมีค่านะล้ำค่าจริง

เป็นแหล่งศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับทางประวัติศาสตร์ของพื้นที่ต่อไป
ใช่ฮะเจ้าของบ้านว่ายังไงนะพี่
ของบ้านนะครับพลตีสมใจชัยสิริอดีตทหารประจำการ
เจ้าของที่ดินเล่าว่าได้ว่าจ้างให้คนงานเข้ามาปรับพื้นที่
ลอกคลองเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
และคนงานก็ได้ขุดพบวัตถุโบราณเหล่านี้ครับ
ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบพร้อมบอกด้วยว่า
เมื่อสี่สิบปีก่อนก็เคยมีชาวบ้านในพื้นที่
พบปืนใหญ่สองกระบอกและได้ส่งมอบให้ทางสำนักศิลปากร
เป็นผู้ดูแลซึ่งส่วนตัวแล้วคิดว่าโบราณวัตถุเหล่านี้
น่าจะอยู่ในช่วงสมัยกระบดไซบุรีปี สองพัน
และเชื่อว่าต้องมีสิ่งของอยู่ภายในลำคลองแห่งนี้อีก

ขณะที่นายเสรีพันธ์ศักดิ์วัฒนธรรมอำเภอประเหรียญก็บอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นสันนิษฐานว่าวัตถุโบราณเหล่านี้
น่าจะอยู่ในสมัยราชการที่ห้าถึงราชการที่หก
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าอาจจะเก่ากว่านั้น
คือในสมัยกระบดไซบุรีช่วงราชการที่สาม
ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปี
แต่ยังต้องรอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับว่า
อันนี้จุดนี้นะครับเรื่องราวนี้เป็นยุคไหนกันแน่นะครับ

ปืนใหญ่ปืนใหญ่ยังสภาพสมบูรณ์อยู่เลยเมื่อกี้

นะฮะ โอ้เป็นวิถีชุมชนที่บอกว่าดั้งเดิมขุด
ไม่คิดว่าอยู่คลองแบบนี้จะมีแบบนี้

คือถ้าเราเห็นเป็นซากแบบนี้
กรมศิลปากรเข้าไปเขาก็จะดูว่าโครงสร้างจริงเป็นแบบไหน
ก็อาจจะมีการบุรณะเพื่อที่จะทำให้เราเห็นว่าจริงแล้ว
สมัยที่เขาใช้ได้เนี่ยรูปร่างเขาเป็นแบบไหน
แล้วเจ้าหน้าที่กรมศิลป์เขาก็จะไปปัด